เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระครูบาบุญชุ่ม
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เป็นที่นับถือของชาวพุทธ
ทั้งคนไทยคนพม่าคนลาว
ก็ในช่วงเวลานี้ครับที่สถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วบ้านเวียงแก้วตะบนศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ก็อยู่ในช่วงของการจัดงานบุญอายุวัฒนมงคลของพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
ซึ่งท่านอายุครบห้าสิบห้าปีนะฮะ พระเกจิที่เป็นที่นับถือของชาวพุทธ
ทั้งไทยพม่าแล้วก็ลาวนะครับ ก็มีคนมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมรถติดกันหมดเลยนะครับ
งานบุญอายุวัฒนมงคลให้กับพระครูบาบุญชุ่มมีชาวบ้านที่เลื่อมใสสัทธาพระครูบาบุญชุ่ม
หลั่งไหลมาร่วมงานหลายหมื่นคนครับทั้งชาวไทยใหญ่ก็มาจากรัฐฉานทางพม่า
มีชาวลาวก็นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงมานะ บางรายนี่อยู่ไกลก็หอบเสือผ้าห่ม
เอาเต็นต์มากางด้วยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวานงานใหญ่ของเขาเลยนะครับ
ก็มานอนที่วัดเพื่อรอร่วมงานพิธีในตอนเช้า ขณะเดียวกันตั้งแต่เช้ามืดก็ยังมีประชาชนทยอยมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ
รถนี่ติดนะฮะต้องมีเจ้าหน้าที่มาดูแลอำนวยความสะดวก ทั่วบริเวณวัดก็เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายพื้นที่ที่มากันนะครับ
ก็มีชุดขาวก็มีนะครับมีชุดชาติภัณฑ์อย่างชาวไทยใหญ่นี่ก็ใส่กันมานะครับ
และโดยรอบพระองค์ใหญ่และบันไดนาคมีผู้คนมาคอยเพื่อจะรอใส่บาทพระภิกษุสงฆ์เต็มสองทางด้านทางเดินเลยนะครับ
มีนายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอเชียงแสนมาร่วมใส่บาทพระด้วยฝนตกนะฮะแต่ทุกคนก็ไม่ท้อนะครับ
ก็ยืนอยู่ข้างบันไดหน้าคอยใส่บาทจนเสร็จสิ้นนะครับ ฝนนี้ไม่ขาดเม็ดเลยวันนี้เมื่อช่วงเช้านะครับ
วันนี้เป็นวันใหญ่ฮะเป็นงานบุญอายุวัฒนมงคลห้าสิบห้าปีของพระครูบาบุญชุ่ม
หลังจากนั้นพระครูบาบุญชุ่มท่านก็ออกมานั่งบนสาราแสดงธรรมเทศนานะครับในการโปรดประชาชนที่มานั่งกลางร่มตากฝนรอคอยที่ลานหน้าศาลานะฮะ
ก็มีพระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีเจ้าวาดสถานปฏิบัติธรรมไร่เชิญตะวันที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ท่านววัชิระเมธีท่านก็มาร่วมแสดงมุฒิธาจิตในงานด้วย
แล้วฝนก็ตกลงมาตลอดนะแต่คนก็มาตลอดนะครับ แม้ว่าฝนจะตกหนักแต่ว่าคนก็เข้ามาที่บริเวณ ดอยเวียงแก้วไม่ขาดสายเลยนะฮะนี่ฮะ เราก็นำภาพบรรยากาศมาให้ท่านติดตามนะ